ส่วนเรื่องของกีฬาแห่งชาตินะครับที่จังหวัดเชียงรายเหลืออีกสองวันจะ
ทะลุหนึ่งร้อยไปแล้วครับ ผลการแข่งขันนะครับ
รัญญาวงเทียนชัยนะครับ สองนักหวดดีกรีทีมชาติไทยจากเชียงรายเจ้าภาพ
แม้ว่าจะเสียเซตแรกไปก่อนแต่ว่าสามารถพลิกกลับมา
จากกรุงเทพไปได้สองต่อหนึ่งเซตห้าต่อเจ็ดแล้วก็
เจ็ดต่อห้า รวมถึงเซตตัดสินเนี่ยเป็นซูเปอร์ไทเบรก สิบต่อห้า นะครับ

ส่วนชายคู่นักกีฬาจากเจ้าถิ่นก็เข้าถึงรอบชิงเช่นเดียวกันนะครับ
โดยคู่ของพัชรพลกาวินกับกิติพงศ์วชิระมโนวงศ์
แต่ว่าไปแพ้ให้กับจิรัตนวสิริสมบูรณ์
แล้วก็อวิรุธผาผุยจากสุพรรณบุรีไปนะครับ
สองเซตรวด หกต่อเจ็ด แล้วก็สามต่อหก
ทำให้นักเทนนิสชายคู่ของเชียงรายได้เพียงแค่เหรียญเงินเท่านั้นครับ

ประเภทต่อสู้รุ่นน้ำหนัก เกิน หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับ
บุคคลชายในรอบชิงศิรพัฒน์ตันทะอธิพานิชจากสุรินทร์ในมุมน้ำเงินครับ
เอาชนะนัทธนันเอกปัญญานุวัฒน์จากนครราชศรีมา ห้าสิบต่อศูนย์ครับ

ส่วนนัทธนันเนี่ยได้เพียงแค่เหรียญเงิน
ส่วนรุ่นน้ำหนักนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบห้า กิโลกรัม
บุคคลชาย สุขนาทีสุนทราจากอุดรธานีในมุมน้ำเงินครับ

ขออภัยนะครับทางกรุงเทพคว้าไปแล้ว
เหรียญทองครับชนบุรีสี่สิบสามเหรียญทอง
ในสี่สิบสามเท่ากันนะครับแล้วก็โคราชนะครับนครราชสีมาในยี่สิบสามเหรียญทอง
สุพรรณสิบแปดเหรียญทองชิงชัยกันวันนี้ครับหนึ่งร้อยห้าเหรียญทองนะครับ
แห่งชาติจะปิดฉากวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ครับ